ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องผิดครับ

ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว ร้องไห้ได้แล้ว
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย

ไม่น่าไปทวงเวลาเลย
ก็พยายามช่วยกันทุกวิธีแล้วนะ
ถ่วงเวลาก็แล้วอะไรก็แล้ว

ผิดตรงไหนตรงนี้นะครับ
ความจดหมายก็เพียนบรรยายถึงชายคนอื่น เพลงนี้ก็คือจดหมายผิดซอง
ของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยครูสลานะครับ
คุณวุฒิเป็นผู้แต่งอยู่ในอัลบั้มชุดที่๒
ซึ่งมีอีกเพลงหนึ่งก็เป็นเพลงที่ดังมากจริงนะฮะ
ไหลนี้อย่าให้ใครสั่งนางนะครับ
เป็นเพลงแจ้งเกิดของคุณมนต์สิทธิ์เลย

ต้องพาคุณลุงกลับบ้านแล้ว
จริงก็คือก็ยอมรับนะครับว่าตัดสินใจผิดพลาดไป
ความจริงแล้วก็ตั้งใจว่าจะใช้ในเพลงหลังๆ
อืมไม่เป็นไรนะคะมาถึงจุดนี้แล้วยังไงก็ให้กำลังใจคุณวสุนะคะ
ขอให้ทำไร่นะคะขอให้ได้ราคาดี
ปลูกอะไรก็มีความเจริญงอกงามไปหมดเลย
เผื่อวันหน้าวันหลังได้กลับมาอีกนะคะคุณวสุ

ตอนนี้นะคะก็เวทีนี้โล่งแล้ว

เพราะฉะนั้นหนึ่งในห้าที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
จะมีเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเรา
คุณป่าค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่กระบวนการคัดสรรกันดีกว่า
ทั้งห้าท่านทราบกฎิกากันดีนะคุณแป๊ะนะครับ
เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟัง

ถ้ากดได้เบอร์หนึ่งขึ้นเบอร์หนึ่งได้ตอบก่อน
ถ้าตอบถูกถึงจะได้ขึ้นมาวันนี้

ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์คัดเลือกนะครับ

เรลกกดแล้ว
เป็นงานกดคู่ลักยม

สไตล์นี่ขึ้นมาเนี่ยดนตรีขึ้นแปะตายอย่างเดียว แปะตายอย่างเดียว

ไม่รู้จัก รู้จัก ไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะเก็บเพลงนี้

ทีหลังถ้าทีหลังถ้าไม่รู้จักเพลงร้องไม่ได้ต้องเต้นนะ

พี่แป๊ะนะเต้นเป็นไหมเป็นครับ

ชอบที่แฟนตีเหล็กเลยอะ

เพลงจีหอยคุณตั้มตอบ

ค่ะมา เชิญ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับคุณตั้มนะครับ
ครับผม นี่โอ้โหเพิ่งได้เห็นทรงผมใกล้
นี่ฮะนี่เคยไปทิ่มตาใครบ้างไหมฮะ ตอนคุยกับน้องคุยกับน้องเน็ตก็มีเฉียวๆบ้างครับ นี่สามวันแล้วนะครับเนี่ย ว่า เหรอฮะ เหรอฮะ หรอ
จะไม่สระวันที่สี่เผาเลย โอ้ตายแล้วโอ้ยเอาเผาหลอกก่อนเดี๋ยวค่อยเผาจริงที่หลังนะฮะคุณตั้มนะฮะ

ทำอะไรนะครับไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิทยวัฒน์เอื้อบุญประเสริฐนะครับ
ชื่อเล่นชื่อตั้มนะครับ อายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ
อาชีพของผมนะครับก็คือทำให้คนอื่นได้บุญ

อาชีพของผมนั้นก็คือ ขายอาหารปลาครับ
นะครับอาหารปลาของผมนะครับก็จะมีสามแบบนะครับ
อันนี้ก็เป็นอาหารเม็ดนะครับสามารถโรยให้อาหารปลาได้
แล้วก็มีเป็นแบบขนมปังนะครับอันนี้เป็นแบบแผ่นนะครับ

ทางนี้นะครับก็จะเป็นคลองมหาสวัสดิ์นะครับ
อยู่ที่วัดสุวรรณารามนะคะเป็นเชิงท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรนะครับ
ก็จะมีเรือนะครับมารับนักท่องเที่ยวนะครับ
เพื่อไปชมนาบัวนะครับจุดแรกแล้วก็มาชมสวนกล้วยไม้
แล้วก็ไปพบกับอาหารแปรรูปนะครับไปตามจุดตามจุดอย่างเงี้ยครับ
ก็ราคาไม่แพงด้วยใครก็มาเที่ยวกันได้
ในคลองนี้มีปลาอะไรบ้าง มีทั้งปลาสวาย ปลานิล ปลาแรดนะครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งปลาครับเป็นปลาแบบน่ากลัวมากเลยนะครับ

ทุกวันนี้นะครับผมก็ขายอาหารปลาอยู่นะครับ

เพื่อขยายกิจการของผมนะครับโดยการซื้อตู้หยอดเหรียญอาหารปลาอัตโนมัตินะครับ
มาตั้งผมจะได้นั่งกินนอนกินสบายๆไปเลยนะครับ
และวันนี้นะครับผมก็อยากจะมารายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
เป็นอีกหนึ่งช่องทางหาเงินทางลัดของผมอย่างถูกกฎหมายนะครับ
ผมก็เป็นพ่อค้าแต่ว่าก็ร้องเพลงเก่งนะครับ
ก็อยากจะมาเข้าสู่รายการนี้เพื่อเอาเงินล้านให้ได้ครับ
นี่ อยู่คลองมหาสวัสดิ์ นะฮะแล้วก็ขายอาหารปลาอยู่ ครับผม
อย่างนี้ขายอาหารปลาเราจะรู้ได้ไงว่าอาหารปลาเราอร่อย

อันนี้พอดีผมลืมเอาอาหารเม็ดมาให้พี่เป็กกี้ชิมด้วย
ใส่นมสดลงไปแล้วโรยข้างบนนะโอ้
นอกจากอันนี้แล้วเรายังทำอย่างอื่นอีกไหม
ก็รับร้องเพลง งานบวช งานทำบุญบ้าน งานแต่งเมียใหม่ งานศพ
เราก็ต้องเลือกเพลงให้ร้องให้เข้ากับงาน ให้เข้ากับงาน
สมมุติงานแต่งก่อนงานแต่งงานแต่งจะประมาณเพลงไหนอะ อีกไม่
โผล่หน้ามา ประมาณนี้

งานศพก็เราก็ต้องเลือกเพลงนิดนึง

งานศพไม่ต้องร้อง ร้องทำไมงานศพ

แหม

มาแทงตั้มก็จะดวนเหม็นพี่นะ

แกเห็นก่อนเลยตอนนี้ที่ของคุณตั้ม

คือ คือหน้าเป็นพี่นาง

คุณอ้อยนะฮะสวัสดีครับคุณอ้อย หน้าตาละไม้คล้ายแหม
พี่นางสิริพรนะคะ

ระวังตัวด้วยนะฮะ

ยายเลยอะ เออโอเค enjoy นะคะ enjoy นะ เออ อ่า กลับมาที่คุณตั้มกันต่อนะคุณตั้ม

เลือกอยู่ครับ เลือกอยู่ โอ้โหรอเลือกได้ เลือกได้

เลือกอยู่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายใช่ไหม

แล้วก็
ชอบพี่เหรอ แล้วก็เกลือกเกลือกกลิ้งอยู่บนหนังสือพิมพ์จะมีรอยอยู่บนตัวอะไรแบบเนี้ยครับ
ถ้าสมมุติสแกนเขาอะมาโดนใจหล่อนเป็นไงอย่างนี้เป็นไงชอบไหม

ป่าเถื่อนหรืออะไรแต่ว่ารักนายคิตตี้สนุก จ้ะ เอาละเอาละ นะฮะถ้าเกิด

ขึ้นมาจริงนะครับน้องตั้มจะเอาไปทำอะไร
กันดี ไปลงทุนซื้อตู้หยอดอาหารปลา
อัตโนมัติ มีครับก็เป็นพอหยอดเหรียญ มีด้วยเหรอ

มันจะร่วงลงมา ใช่เป็นเป็นขันรองแล้วก็

ทำสำเร็จได้ถึงหนึ่งล้านบาทจริงหรือไม่นะคะ เพลงที่หนึ่งนี้
ที่ไม่มั่นใจพร้อมนะครับพร้อมครับถ้าพร้อมแล้ว
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทอินโทร

อีสานแต่พอช่วงหลังมีปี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

ช่วยเอาสามีภรรยาคู่นี้ไปเคลียร์กันให้รู้เรื่อง

ฟังไปแล้วเพลงนี้รู้จัก

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

ไม่ใช้นะครับ
ให้โชคดีนะครับตั้มมีสติ เยอะนะครับกับเพลงนี้นะครับ

เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ

ความแพ้พ่าย
จากตายเมื่อรักนิโรย
หัวใจเหงาหงอย
กลับบ้านอีสานวันนี้
ลง รถทัวร์มา ยาโม
ร้องไห้โฮแม่สาวทักษิณทำพี่
รักหลานกลมหลวงหลอกลวงให้ช้ำชีวิต
ทุ่มใจเต็มที่ทำหัวใจพี่ปวดร้า
จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอน

ชุมพรสุดฟ้าเมื่อคราหน้าหนาว
ใจน้องไม่แน่ สาวสวนกาแฟทำฟ้า
จริงใจเพียงเจ้าเรือรักร่มเพราะหนุ่มสวนยา
ลง รถทั่วเมืองราชสีมา

ใจหายเมื่อไกลสว่าง
แววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสาง
คนรักเมื่อนห่าง
กลับมารักษา แผล ใจ

มีหน้าคนมาจ้างไปร้องเพลง
เสียงดีมากเลยนะฮะตามเสียงดีนะฮะ
ลีลาต่างครบเครื่อง

ไปต่อตุ๊กตุ๊ก แต่หนูเห็นตอนตั้มร้อง
พี่แป๊ะร้องคอตามตลอด ร้องคอตามว่าน้องน่ะจะร้องตกคำไหม

ทุกเม็ดเลย มั่นใจทุกเม็ดเลยว่าน้องไม่เพี้ยนแน่
หนิงดีกว่าเพลงนี้หนิงก็น่าจะร้องได้

คุณตั้มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้

สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาท
คุณตั้มร้อง